ดูเรื่องราวของบ้านที่มีลูกสาวหน่อยคุณผู้ชม
ลูกสาวเนอะโตเป็นสาวแล้วไงพ่อแม่ก็ห่วงเป็นเรื่องธรรมดา
ต้องนะยังตอนนี้ยังเด็กอยู่ไปไหนก็ไปด้วยกัน
แต่ว่าใครที่มีลูกสาวโตแล้วก็อาจจะต้องเข้มงวดหน่อย
จะไปไหนก็ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่
ลูกสาวเนี่ยแบบเมื่อไหร่จะออกจากบ้านได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตพ่อแม่
คุณแม่บ้านนี้เขาว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ชาติเชิงชายเสียชาติเชิงชาย เออ โอ้โหบ้า
คุณช่วยไล่เลี้ยงให้ผมฟังหน่อยได้ไหม

ถามคุณแม่ที่นั่งข้างบนสุด

บอกไปถามพ่อสิพ่อบอก

ก็ยังต้องขอแม่ออกไปข้างนอกบ้านอยู่ดี

ชัดเลยว่าต้องขอ ยังไงก็ต้องขอ ยังไงก็ต้องขอ
จนลูกชายที่นอนอยู่ทนไม่ได้
ลุกขึ้นมาบอกว่า เสีย ว่า
เชียร์อะไรนะ เชิงชาย โอ้โหแล้วพ่อดูสิ
ไม่รู้จะว่ายังไงเลย พ่อบอกเออไม่รู้จะตอบไงมันเป็นความจริง
แต่พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวแกโตขึ้นไป มี เมียเดี๋ยวแกจะรู้ ก็จะ เข้าใจ
เออครอบครัวหันศานะบ้านนี้น่ารักทีเดียว
จริงบอกกันหน่อยก็ดีนะทุกคนจะได้ไม่เป็นห่วงกัน
เราจะไปไหนเราก็บอกกันมาโถเอ้ยไม่เห็นจะยากเลยใช่ไหม
ออกไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับออกไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ

ทำไมอะดูจากสายตาก็รู้
เห็นไหมไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็กลับ

จะได้ไม่ดึก หรอกแม่กลับไม่ดึกหรอก คุณชนะพอตลอด เออจะได้ไม่ดึก